สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วก็พลอยพิมรจิตค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาจำกันได้เลยนะคะ
มีคนแห่กันแชร์เรื่องราวของสามารถเมกาแดน
ที่ถูกสามีทอดทิ้งให้อยู่ที่บ้านเช่าเพียงลำพัง
แต่แม้ข่าวก็คือข่าวคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพยืนยันค่ะ
ว่าครอบครัวนี้เขายังคงอบอุ่นเหมือนเดิม
ยังรักกันดีอยู่ใช่ไหมใช่แล้วค่ะคือวันนี้มีการเปิดเผยภาพที่คุณกรุงสุขสรรค์นะคะ
สามีของสาวมาสเนี่ยนะคะได้เดินทางไปรับตัวสาวมาส
กลับมาอยู่ที่บ้านพักจังหวัดสระบุรีแล้วโดยฝ่ายประชาสัมพันธ์หนังที่คุณสามีเนี่ย
เป็นผู้กำกับนะคะให้ข้อมูลว่าคนที่สร้างเรื่องเท็จเพื่อหวังผลประโยชน์
แล้วก็เสี่ยมให้ครอบครัวของสาวมาสมีปัญหาหนีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ทิ้งให้สามารถอยู่ที่ห้องเช่าเพียงลำพัง
โดยยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการโปรโมทภาพยนตร์
เรื่องราวชีวิตของสามารถแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
จะลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของสาวมาส
ที่จังหวัดสระบุรีอีกหนึ่งครั้ง
เพื่อไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
ว่าหลังจากที่เจอข่าวบ้านแตกชีวิตรันทศ
ตอนนี้นะคะทั้งคู่มีความเป็นอยู่ยังไงบ้างนะคะ

ยืนยันได้เลยว่าครอบครัวของสามารถกับคุณกรุง
ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ
คนที่ให้ข่าวเท็จเนี่ยหนีไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ไม่ดีเลยอะข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมันสะเทือนใจ

คือจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเห็นข่าว
ที่ทางอดีตผู้จัดการส่วนตัวของสามารถเคยออกมาให้ข่าว
จริงแล้วเนี่ยสามารถผู้จัดการส่วนตัวเขาบอกว่า
สามารถเนี่ยโดนเสี่ยมมาอีกทีนึงนะคะ
ซึ่งเหมือนจะเป็นหนังคนละม้วนกับที่

ซึ่งตอนนั้นสามารถบอกว่าเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ

คุณสามีเนี่ยคุณกรุงก็บอกว่ายืนยันนะ
ว่ายังกลับไปหาสามารถอยู่แล้วก็ยังส่งเสียเลี้ยงดูอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราจะเกาะติดบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ติดตาม กันได้ในบันเทิงไทยรัฐเพราะว่าเราบุกไปถึงบ้านคุณสามารถที่จังหวัดสระบุรีกันเลยค่ะ ใช่
จริงเราเคยไปแล้วมาหนึ่งครั้งนะที่จังหวัดสระบุรีแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการไปยืนยันอีกทีนึง
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามในบันเทิงไทยรัฐอย่างที่ใบตองบอกนะคะ